แต่ข่าวแรกของเราคุณผู้ชมมาอัปเดตอาการป่วยของคุณอา
แสงสุรีรุ่งโรธนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าปฏิหารมีจริงค่ะ
จากก่อนหน้านี้นะคะที่มีอาการโคม่าเลย
โควิดลงปอดนะคะแล้วก็หลายคนญาติญาติทำใจไว้แล้ว
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมอาการดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
นี่นะคะต้องบอกคำนี้นะคะว่าปฏิหารมีจริงค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะในเพจแสงสุรีรุ่งโรศได้อัปเดตอาการของคุณอาค่ะ
ฟังแล้วใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะเป็นข่าวดีค่ะ
บอกว่าหมอจะเริ่มฝึกให้หายใจเอง

ก็จะมีการประเมินว่าหายใจเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ชีพจรความดันปกติดี
ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้พี่แสงสุรีค่ะ
ขณะพี่ไทยเอกพันธ์นะคะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐผ่านวีดีโอคอร์ค่ะ
คือตอนเมื่อวานแกกักตัวอยู่
แกไปเจออาแสงสุรีตอนนั้นยังไม่รู้ว่าติดโควิดไงคุณผู้ชม
ก็บอกว่านะคะพี่ไทยได้พูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลคุณอาค่ะ
บอกว่าตอนนี้คุณอาแสงสุรีดีขึ้นจริงค่ะ
จากวันแรกที่พบว่าติดโควิดนะคะแล้วก็ลงปอดด้วยอาการโคม่า
จนต้องเข้าไอซียูผ่านมาสี่วันคุณผู้ชม

ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะทีมแพทย์ใช้ยารักษาแบบเดียวกับท่านผู้ว่าปู

ผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครที่เคยป่วยก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ
เป็นข่าวดีครับเป็นข่าวดีครับตอนนี้กำลังดีวันดีคืนนะครับ

คุณหมอบอกว่าตอนนี้อาแสงเนี่ยเขาจะเอาเครื่องช่วยหายใจออกแล้ว
เพราะว่าจะให้แกหายใจเอง เริ่มเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว
แต่จะได้มากน้อยขนาดไหนจะได้สักกี่นาที
อันนั้นก็แล้วแต่ว่าของแกจะไหวขนาดไหน
คือแล้วแกโชคดีอย่างหนึ่งแกได้ได้ตัวยา ที่คุณหมอนะครับ
ที่คุณหมอบอกว่าใช้ตัวยาเดียวกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครอะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครใช้ด้วย
คนลือกันว่าแกเสียแกเสียก็ดีแล้วครับ
ไปต่ออายุไงไปต่ออายุให้แกอายุยืน
และล่าสุดคุณผู้ชมนะคะ

ภรรยาแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของคุณอาแสงสุรีค่ะ
ได้รับข่าวดีมากๆคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ คุณอาถอดเครื่องช่วยหายใจเรียบร้อย แล้วนะ คะ ก็คือกลับมาหายใจปกติเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไข้ไม่มีนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนตัวพี่ไทยเอกพันธ์เองนะคะ แล้วก็ภรรยาเขาก็ผลตรวจโควิดออกแล้วนะคะ ไม่ติดโควิดค่ะถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะ คะ อืม โอ้ ค่ะอืมอืมค่ะค่ะโอ้ค่ะ ก็ ขอให้ คุณอาใช่ค่ะ ก็หลัง จากนี้ก็ขอให้คุณอาสุขภาพแข็งแรงนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะ คะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเออถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องปาฏิหาริย์ที่เราอืม